ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกปลาเนี่ยพลิกคว่ำนะครับ
ชาวบ้านช่วยกันเก็บแต่บางรายไม่ส่งคืนเอาปลาไปด้วยเลย
คนขับถ่ายคลิปไว้แล้วก็ระบุว่าเสียความรู้สึกจังเลย
นึกว่าจะมาช่วยซะอีกนะครับไปดูเรื่องนี้กันนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับเป็นเหตุการณ์ขณะที่ชาวบ้านนับสิบคน
ต่างนำถุงพลาสติกมาเก็บปลาที่ตกกระจายบนถนนแล้วก็ร่องกลางถนน
หลังเกิดอุบัติเหตุรถบรรทุกปลาพลิกคว่ำ
แต่ละคนต่างเก็บปลาไปแบบไม่สนใจใครเลยนะครับ
ได้ปลากันไปแบบเต็มถุง
โดยผู้โพสต์คลิประบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวาน
บ่ายสามโมงสี่สิบต้องขอโทษเท่าแก่
และกะแอ่นบังเข็มด้วยนะครับก็คือเจ้านายเนี่ยนะฮะ
คือพี่สาวอันนี้เป็นคนมุสลิมเขาจะเรียกกัน

ด้วยที่ไปไม่ถึงที่มาเกิดอุบัติเหตุซะก่อน
ขอบคุณที่โทรมาและขอโทษที่ไม่ได้รับสายเมื่อวาน
มันมั่วจริงส่วนตัวผมปลอดภัยดีทุกประการครับ
ชาวบ้านแถวนั้นช่วยกันเก็บกลับบ้านกันหมดเลย

เห็นภาพแบบนี้แล้วเสียความรู้สึกกับคนไทยด้วยกัน
ซึ่งตอนแรกเขานึกว่าจะมาช่วยเก็บปลา

อันนี้มันเหมือนเก็บทรัพย์สินของคนที่เกิดอุบัติเหตุไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราสอบถามผู้โพสต์
ซึ่งเขาเป็นคนขับรถบรรทุกปลาคันนี้นะครับ
เปิดเผยว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นบนถนนสายเอเชียสี่หนึ่ง
ในเขตพื้นที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช

ไปรับปลามาจากแพร่ปลาที่อำเภอแม่กลองสมุทรสงคราม

แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเนี่ยเกิด
มันเหยียบกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ
ทำให้ยางรถระเบิดแล้วก็พลิกคว่ำ
รังปลาพลาสติกขนาดใหญ่หลังรถ

ปลากระจัดกระจายเกลื่อนถนนแล้วเลยนะครับ
แล้วก็เป็นไปตามที่ปรากฏในคลิปแหละ
ชาวบ้านมาเก็บป่ากลับไปซะหมดเลย
ตัวคนขับเองก็ถ่ายคลิปเอาไว้

เมื่อเห็นเรื่องนี้ก็เสียความรู้สึกเป็นอย่างมากเหมือนกัน
เพราะปลาทั้งหมดที่ขนมามูลค่าสามแสนกว่าบาทนะครับ

มันก็มีที่คงค้างอยู่ตามถนนนี่แหละนะครับ
ทั้งนี้ตามกฎหมายการกระทำลักษณะดังกล่าว
เข้าข่ายความผิดฐานลักทรัพย์มาตรา สามร้อยสามสิบสี่ ด้วยนะครับ
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสามปี
แล้วก็ปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทนะครับ
ถึงแม้คุณเก็บไปเมื่อวานแล้วแล้วบอกเห็นข่าวนี้
เอาไปคืนเขาดีกว่าถือว่าคุณมีเจตนาเอาไปแล้ว
ความผิดสำเร็จแล้วด้วยเพราะว่าเอากลับไปแล้วนะคะ
ปลาก็อาจจะถูกทอดแล้วหรือเน่าแล้ว